คนในกรุงเทพมหานครที่ใช้บริการรถสาธารณะ

จะมีโอกาสได้นั่งรถเมไฮบริดคันใหม่
ที่จะนำมาทดลองให้บริการนานกว่า ห้า เดือนนะครับ

แล้วก็พบว่าภายในมีความทันสมัย
รองรับผู้พิการวิ่งได้นิ่มและก็เงียบ
ไปติดตามดูรถคันใหม่นี้กับคุณขวัญครับ
รถโดยสารปรับอากาศระบบดีเซลไฟฟ้า

นำเข้าสำเร็จรูปจากประเทศญี่ปุ่นคันแรก

จากกระทรวงคมนาคมถึงลานพระบรมรูปทรงม้า
ก่อนที่จะนำไปทดลองวิ่งให้บริการประชาชนในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก

ตัวรถผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย

ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด

ภายในกว้างขวางมี ยี่สิบหก ที่นั่ง
รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดสิบห้า คน
ทางขึ้นลงเป็นแบบชานต่ำ
รองรับการเดินทางของผู้สูงอายุและผู้พิการ
และทุกเสาจับจะเป็นสีส้ม
เพื่อให้ผู้ตาบอดสีมองเห็นได้ชัดเจน

ซึ่งจะส่งเสียงดังเพียงครั้งเดียวต่อสถานี
เพื่อไม่ให้รบกวนผู้โดยสารคนอื่น

ว่ามีผู้โดยสารต้องการลงสถานีถัดไป
ทีมข่าวได้มีโอกาสทดลองนั่ง
พบว่าการขับเคลื่อนของรถค่อนข้างนิ่ง
ขณะที่การทำงานของเครื่องยนต์

ซึ่งแตกต่างจากรถเมย์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
รถเมย์ระบบไฮบริดคันนี้ราคา แปด ล้านบาท
ประหยัดเชื้อเพลิงและปล่อยมลพิษน้อยกว่ารถปกติถึงร้อยละ

จะต้องปรับใช้ให้เหมาะสมเพื่อให้ราคาต้นทุนถูกลง
ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไฮบริดจริงเนี่ย
ก็คงจะต้อง เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
ก็คือว่า ใช้ ผลิตผลในประเทศ
ก็คือเอาพวกชัสซีเข้ามา

แล้วก็มาต่อตัวถังในบ้านเรา
ในระยะแรกรถเมคันนี้จะทดลองวิ่งให้บริการ สิบ เส้นทาง
ในเขตพื้นที่การเดินรถคลองเตย
รังสิต สแมดำ และพื้นที่สมุทรปราการ
เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงานและสมรรถนะของรถ
ทดลองเส้นทางละสิบห้าวัน
และจะเก็บค่าโดยสารตามปกติ

เส้นทางรอฟมรามคำแหงถึงถนนรัชดาภิเษก
กระทรวงคมนาคมมีแผนจะเร่งจัดหารถเมย์ไฟฟ้าล็อตแรก ยี่สิบ คัน
ให้ได้ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีนี้จากทั้งหมด สองร้อย คัน
ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้
จากที่มีเอกชนเข้ามาประมูลทั้งหมดสามราย
หากเป็นไปตามกำหนดจะรับมอบรถล็อตแรกได้ภายในตุลาคมนี้
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน